คุณวิษณุเครืองามค่ะพูดถึงเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษนะคะ
ซึ่งในวิศนุเครืองามเนี่ยบอกว่าการขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยนะคะ
เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยนะคะ
ก็คือต้องอยู่ระหว่างการรับโทษสามารถยื่นขอพระราชทานอภัยโทษได้
ตั้งแต่วันแรกที่เข้าห้องขังภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ทำได้แล้ว
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะขอพระราชทานอภัยโทษหรือไม่พูดแทนไม่ได้นะคะ
ซึ่งตามขั้นตอน ตามขั้นตอนเนี่ยพอเดินทางมาถึงกรมราชทัณฑ์ก็รับตัว
แล้วก็ไปรับหมายสารที่ศาลนะคะ
คดีที่เหลือก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอน
เพราะว่าคดีต้องคำพิพากษาที่ถึงที่สุดไปแล้ว
คดีจำคุกรวมกันสิบปีส่วนคดีที่เหลือก็ไม่ทราบว่ามีกี่คดีค่ะ

กลับมาเรียบร้อยเข้าสู่ระบบแล้ววันที่หนึ่งที่สองที่
วันไหนก็ไม่รู้แล้วแต่ที่เขาพร้อมเพราะฎีกาต้องเขียน อธิบายกันยืดยาวพอสมควร
เพราะว่ายื่นไปแล้วแล้วก็ถ้าไม่โปรดก้าวลงมา
มันยืดอีกไม่ได้ภายในสองปีเขาต้องเตรียมตั้งเนื้อตั้งตัวให้ดี
ส่วนการ ดูแล เนี่ยนะคะ คุณวิษณุ บอกว่าก็ กำชับ กรมราชทัณฑ์ ให้ดูแล สาม ด้าน มันเริ่มยังไงเมื่อจะกลับมาเรียบร้อยเข้าสู่ระบบ แล้ววันที่สองที่สาม วันไหนจะ
ก็คือด้านความปลอดภัยหนึ่งก็คือด้านความปลอดภัย
ซึ่งอาจจะทำให้ได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างจากนักโทษคนอื่น
เพราะนักโทษคนอื่นไม่มีปัจจัยเสี่ยง
สองเรื่องความสะดวกก็ตามสมควรแต่ไม่ถึงขนาดได้รับอภิษฎ
เพราะคาดหมายว่าจะมีคนเข้าเยี่ยมทั้งองค์การระหว่างประเทศ
กรสิทธิมนุษยชนแฟนคลับและมวลชน
ก็เลยต้องให้มีความสะดวกพอสมควร
ส่วนสามด้านความสบายคุณวิศนุบอกว่าก็ให้พอสมควร
ถึงกับสบายมากนักเพราะมีอายุเกินเจ็ดสิบปีแล้วและยังป่วย
ซึ่งเรื่องนี้นักโทษทุกคนก็ได้รับอย่างเสมอภาค
ถ้าป่วยก็ไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้
ขึ้นอยู่กับการพิจารณาตามขั้นตอนนะคะ
ส่วนข้อสงสัยที่ว่ากรณีคุณทักษิณเนี่ยจะแตกต่างจากนักโทษทั่วไปหรือไม่

คุณวิศนุบอกว่าโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้น
ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของฝ่ายราชธรรม
แต่ยืนยันว่าไม่สามารถไปกักตัวอยู่ที่บ้าน
จะยังไงก็ต้องอยู่ในเรือนจำค่ะ